ขันครูด้วยนะครับ

คุณผู้ชมบริเวณตรงนี้คือบ้านเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่งสาม
ถนนสุสานตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เอ๊ะ ถนนสุสาน คุ้นเหรอ

ขอจบตรงนี้ก่อนเคลียร์กันให้จบให้รู้เรื่อง
ถนนสุสานมันคุ้น
ต้องไปถามคนที่เชี่ยวชาญที่จังหวัดพยาว

พูดเดี๋ยวมีปัญหาครอบครัวเอาอีกแล้ว

เอาเป็นว่าวันหลังคุณไปแทน

แต่นี่แต่นี่พิธีที่เขาทำอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เป็นการยกขันครูถาวรก็เปรียบเสมือนกับเป็นการศักระ
วางบูชาไว้ตรงนี้โดยขันครูเนี่ยต้องตั้งเอาไว้สูงของที่บ้านพักนะ
ห้ามต่ำลงมาเด็ดขาดแล้วเขาก็ร่ายรำร่ายรำแบบนี้
งานนี้นะฮะมีพระสงฆ์มาทำพิธีขึ้นเท้าทั้งสี่ด้วย
หลังจากนี้นะครับเจ้าพิธีก็จะทำการอัญเชิญเทพยดานะครับ
แล้วก็เจ้าผู้ครองเมืองพยาวและล้านนาตลอดจน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครูบาเนี่ยมานะครับก็มารับเอาไว้
แล้วก็เครื่องบูชาอาทิอย่างเช่น
บายสีเครื่องเส้นไหว้นำมาถวาย
ยกขันครูถวายแก่ครูบาอาจารย์ทำแบบนี้ทุกปี
เอาครับเขาบอกว่าแบบนี้นะครับหลังจากที่บรรดาร่างทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่าง
มาร่วมทำพิธีแน่นอนนะมันต้องมีจังหวะที่องค์ลง
พอองค์ลงแล้วเขาจะฟ้อนลำเขาว่าอย่างนั้น
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะแล้วในงานเนี่ยก็มีวงดนตรีปีภาษบันเลงเพลงกันอย่างสนุกสนานคึก
เรียกได้ว่าเป็นงานที่หลายคนเขามาร่วมกันเนี่ยไม่ได้มาสนุกอย่างเดียว
มาเสริมความเป็นสิริมงคลกันด้วย

บรรยากาศนี่มันคุ้นอยู่เนอะคุ้นไหม
คุณแม่นุ๊กกี้ เอาไม่ตอบอีกแล้วกลัวมีปัญหาครอบครัว
ถ้ามีโอกาสลองไปดูนะ ถือว่าเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะ
ส่วนเรื่องของสนุกนุ๊กกี้ที่เคยไปแถวถนนสุสานก็ว่ากันไป